กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการปิดม่านเป็นการปิดฉากของงานมหกรรมวัฒนธรรม วิถีถิ่น วิถีไทย สี่ ภูมิภาคอย่างยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ
เป็นการสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ
บรรยากาศการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และได้รับความสนใจจากประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปร่วมงานจำนวนมากครับ
โดยไฮไลท์ของงานปีนี้ประกอบไปด้วยขบวนแห่ทางวัฒนธรรมของภาคใต้ทั้งทางบกทางน้ำซึ่งทางบกได้แก่ขบวนแห่วัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติขบวนวิถีชีวิตวัฒนธรรม สิบสี่ จังหวัดและขบวนคาร์นิวัลครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีจังหวัดกระบี่ส่วนทางน้ำนั้นมีริ้วขบวนเรือหัวโทงนะครับจำนวน หกสิบ ลำ
โดยนายพงศักดิ์เสมสรรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า งานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยที่จังหวัดกระบี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
นอกจากนั้นยังถือเป็นงานครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีแห่งการจัดตั้งเมืองกระบี่ ทั้งนี้งานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยจัดขึ้นใน ห้า จังหวัดทั่วประเทศ ทั้งกรุงเทพมหานคร เชียงราย เพชรบุรี หนองคาย และที่กระบี่ ถือเป็นจังหวัดสุดท้ายในการจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
สำหรับงานที่จัดขึ้นนอกจากจะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของศิลปะพื้นบ้านและการจัดนิทรรศการของดีบ้านฉันการสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมแล้วยังช่วยส่งเสริมกระตุ้นในทางมิติทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เติบโตขึ้นได้อีกด้วยครับ